ข่าวล่าสุดทางนฤบดินวีรวัฒโนดม

เกมวันพรุ่งนี้ไม่ง่ายเหมือน สี่ ปีก่อนแน่นอน
นะครับ แล้วก็หลังทีมชาติไทยนะครับก็อยู่ในทีมไทยชุดที่บุกถล่มเวียดนามถึงมีดิ่งสเตเดียม สามต่อศูนย์ ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง ในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองพันสิบห้า นะครับ
โดยเจ้าต้นนฤบดินทร์นะครับมีชื่อเป็นตัวสำรองและก็ไม่ได้ลงสนาม อย่างไรก็ตามเขายอมรับว่าการมาเยือนหนนี้คงไม่ง่ายที่จะบุกมาย้ำแค้นได้เหมือน สี่ ปีที่แล้ว แต่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อนำชัยชนะกลับมาฝากคนไทยครับ
มันก็ต่างจากครั้งที่แล้วเพราะว่าเวียดนามเขาก็แบบพัฒนาขึ้นมามากเนี่ยครับนี่มันก็แน่นอนอยู่แล้วเขาต้องการที่จะชนะเรา แต่ว่า เราก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพราะว่าสามแต้มนี้มันเป็นสามแต้มที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บสามแต้มได้ก็เราก็จะไปแบบเหมือนอยู่ในกลุ่มข้างบนเนี้ยมันก็จะง่ายต่อแมตช์ต่อๆไปครับ เกมนัดที่ห้านะครับของกลุ่ม G ทีมชาติไทยบุกไปเยือนเวียดนามวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองถ่าย
ก่อนเกมคู่นี้จะเริ่มขึ้นนะครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาก็ได้มีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกม ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มันก็มีบทสัมภาษณ์ที่แบบ เรียกว่าเกี้ยวกันไปเกี้ยวกันมานิดหน่อยข่มกันไปข่มกันมา
ขอบคุณคุณไกรสอนด้วยในข่าวกีฬานะครับ